เมื่อวานนี้ถึงแม้ว่าจะสามารถดับไฟในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่ไปได้นะครับ
แต่มาวันนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก สอง จุด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลากว่าชั่วโมงครึ่ง
จึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัดนะครับ
แต่ว่าที่จังหวัดนราธิวาสไฟป่าพรุโต๊ะแดงยังคงน่าเป็นห่วง
ตอนนี้เข้ามาวันที่ เก้า แล้ว ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เนื่องจากว่าไฟชั้นใต้ดินยังคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลาและมีกระแสลมแรงครับ
กำลังช่วยกันดับไฟป่าภายในสวนยางพารา
กว่าสองไร่ของนางรอมมือละมะอายุห้าสิบสองปี
ในพื้นที่บ้านบางโงสรายอตำบลปาเสมัติ
อำเภอสุไงโกลกในเขตป่าสงวนลุ่มน้ำบางนาราแปลงที่สอง

เนื่องจากไฟที่คุกกลุ่นอยู่ชั้นใต้ดิน
ประทุขึ้นอย่างต่อเนื่องและลุกลามอย่างรวดเร็ว
เข้าพื้นที่สวนยางพาราบวกกับกระแสลมเปลี่ยนทิศทาง
ส่วนการดับไฟป่าทั้งสี่อำเภอที่เข้าสู่วันที่สิบแล้ว
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าลุกลามขยายวงกว้าง

ส่วนที่จังหวัดพัทธลุงเกิดไฟป่ากลางหุบเขา
ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าเทือกเขาบรรทัศน์
จุดเกิดเหตุเรียกว่าหุบวังโป๊ะ
รอยต่อระหว่างตำบลคลองทรายขาวและตำบลชรัตอำเภอกงหรา
ความสูงจากพื้นดินประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
โดยชาวบ้านสังเกตเห็นเปลวควันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
และคาดว่าไฟป่าลุกลามไปแล้วกว่า ห้าสิบ ไร่
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่
เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในการดับไฟป่าแล้ว
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากการ

ขณะที่จังหวัดชุมพรหลังจากไฟป่าบนเขาทะลุ

ล่าสุดนายกิติฉายากุลหัวหน้าหน่วยป้องกันไฟป่า
เปิดเผยว่าสามารถควบคุมไฟได้แล้ว
เพราะเย็นวานนี้มีฝนตกลงมา

เหลือเพียงบริเวณหมู่ที่เก้าตำบลเขาค่าย
ที่ยังคงลุกไหม้แต่ก็เหลือเพียงร้อยละสิบเท่านั้น
เฮลิคอปเตอร์จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ได้นำน้ำบินขึ้นไปโปรยดับไฟป่าอีกครั้ง
พร้อมกับเตือนให้ประชาชนในพื้นที่
เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิต
หลังพบว่ามีก้อนหินขนาดใหญ่และต้นไม้
พังถล่มลงมาที่บริเวณดังกล่าวแล้ว
และสถานการณ์ไฟป่าที่อุทยานแห่งชาติ
อยสุเทพปุ๋ยยังคงลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง

ของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือสองลำ
บินโปรยน้ำดับไฟป่าอีกสองจุด
ใกล้กับบ้านนาไร่หลวงและบ้านขุนช่างเขี้ยน
จุดที่เคยเกิดไฟป่าเมื่อสี่วันก่อน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบชั่วโมงครึ่ง

นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ตรวจวัดคุณภาพอากาศ
ตำบลช้างเผือกใกล้กับอุทยาน
พบว่าค่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก
วัดได้ แปดสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ถือว่ายังไม่เกินค่ามาตรฐาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน